ค่ำคืนนี้ไปอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลคิงส์คัพที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดกันก่อนนะครับ
วันนี้ครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องของการฝึกซ้อมว่าพึงพอใจในการจับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟระหว่างอดิศรและธนบูรณ์ครับ
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับชุดลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่ ลงฝึกซ้อมเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันนี้นะครับนายขจรเจียรวนนท์ผู้จัดการทีมชาติไทยได้ให้ทีมงานนั้น
มาให้ทีมงานสตาร์โค้ชทีมชาติไทยได้ประเมินศักยภาพนักเตะตลอดทั้งการแข่งขัน
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ฝังชิปติดตัวกับนักเตะก่อนที่จะมีการรายงานมาที่ตัวแปลงสัญญาณให้ทราบถึงข้อมูลต่างๆนะครับ
โดยซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกุญซือทีมชาติไทยเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ทดลองระบบทีม
พบว่าคู่เซ็นเตอร์อย่างอดิษรพรมรักและธนบูลเกษารัฐทำหน้าที่สอดประสานกันได้อย่างดี
ส่วนนักเตะที่ต้องเช็คอาการอย่างนรบดินเวียรวัตโนดมและทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร
ก็ฟิตสมบูรณ์ปกติและไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดครับ
วันนี้ ซ้อมระบบนะครับวิธีการนะแล้วก็ดูจำลองสถานการณ์ว่า สี่สามสาม เป็นยังไง สี่สองสามหนึ่ง เป็นยังไง
แล้วก็ลองจัดตัวผู้เล่นนะครับสิบเอ็ดตัวแรกเป็นยังไง
ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับวันนี้ได้ลองตั้ม กับเก่งนะครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้าขากันเพราะอะไรเคยเล่นตั้งแต่ โอลิมปิก
แล้วก็สอดซ้อนกันได้ดีนะครับแน่นอนตั้มเองที่สโมสร เล่นกลาง
ก็ถือว่าทำทำงานได้ดีนะครับก็ก็ หายห่วงไปเปลาะหนึ่งว่า ลูกผิดพลาดน้อยนะครับ
ส่วนกระแสของเสื้อแข่งขันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีทีมชาติไทยนะครับต้องบอกเลยว่า
กระแสตอบรับดีเยี่ยมและเตรียมวางขายล็อตแรกในวันที่สามมิถุนายนนี้นะครับ

แบ่งเป็นเสื้อเกรดนักฟุตบอลในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน ห้าพัน ตัว
และเกรดธรรมดาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทอีก สองหมื่น ตัวนะครับ
เสื้อก็อย่างที่เห็นในภาพนี่เลยครับ
จะเริ่มด้วยรอบรองชนะเลิศในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ

ส่วนทีมชาติไทยครับพบกับซีเรีย
โดยผู้ชนะนั้นจะเป็นตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด

พร้อมกับขอเชิญชวนแฟนบอลร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่าน เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ หรือว่า อินสตาแกรม ครับ